วินาทีชีวิตค่ะของหมอลำสาวคนหนึ่งนะคะคุณกล้วยระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
มันเป็นเหตุเกิดที่แบบมันไม่คาดคิดจริง
มันเป็นอุบัติเหตุคุณสลิงขาดระหว่างการแสดง
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยนะมันหวาดเสียวเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ

นี่เดี๋ยวเราดูกันปล่อยภาพดูนะ

โอ้ย
โอ้โหเหตุการณ์ดังกล่าวคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะที่วงหมอลำชื่อดังค่ะระเบียบวัฒนศิลป์กำลังแสดงที่บ้านฮองฮี
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินค่ะ
คุณกล้วยเปรมกลมค่ะนักร้องหมอลำประจำวงกำลังแสดงบนเวที

สลิงขาดทำให้ตัวของกล้วยตกกระแทกพื้น

ลิงที่มันขาดเนี่ยปกติเธอไม่ได้ใช้สลิงอันนี้นะ

มันเป็นสลิงของพี่นักร้องอีกคนนึงในวง
แล้ววันนั้นมันเป็นสลิงที่เล็กเกินไปเขาใส่ไม่ได้เขาก็เลยมาให้คุณกล้วยเปลี่ยน
แล้วเป็นยังไงคะ ปรากฏว่าก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
ใช่สลิงขาดเลยนะคะวงเนี่ยต้องหยุดเล่นทันที
แล้วก็รีบนำตัวคุณกล้วยนะส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ล่าสุดแฟนไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะคะ
เพราะเจ้าตัวค่ะออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว
เบื้องต้นค่ะไม่พบว่ามีกระดูกหักหรือว่าร้าว
แต่ว่าตอนนี้ยังเดินไม่ได้
แม้ร่างกายค่ะจะไม่เป็นอะไรมากแต่สภาพจิตใจเนี่ยบอกเลยว่าน่าเป็นห่วง
เพราะว่าคุณกล้วยเนี่ยโพสต์ข้อความบอกเอาไว้นะคะว่าหลับตาลงทีไรนะ
ก็จะฝันเห็นแต่ภาพสลิงจนสะดุ้งตื่น
แล้วก็อยากให้ฝันร้ายนี้ค่ะออกไปจากเธอสักที
เพราะเธอน่ะทั้งกลัวแล้วก็ทำให้นอนไม่หลับค่ะ
แฟนก็น่ารักนะส่งกำลังใจส่งข้อความทั้งไลน์หาแล้วก็คอมเมนต์หานะคะว่าเออ
เป็นห่วงจริงขอให้คุณกล้วยนะคะก็ปลอดภัยโดยเร็วนะ

เทิงไทยรัฐของเราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณกล้วยด้วยนะ
ขอให้หายเร็วนะคะต้องบอกว่ายังเคราะห์ดีนะ
ที่ไม่มีกระดูกหักไม่มีอะไรร้าวยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ